ถึงเรื่องของความคืบหน้าคดีหวยสามสิบล้านกันหน่อย
คุณผู้ชมก็ตามยาวแหละครับยังไม่จบ
กับเรื่องของครูปีชาหมวดจรูนแต่วันนี้
สารนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่ห้า
เป็นคิวของแม่ค้าซะหน่อยก็บรรดาเจ๊ทั้งหลายนะฮะ
เจ๊พัดเจ๊บ้าบินบอกว่าไม่ได้กังวลนะฮะ
พร้อมต่อสู้จะพูดความจริงทุกอย่างนะครับ
ส่วนทนายตั้มตอนนี้แหม่กำลังเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกจับตามอง

ก็คือไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะรีบเดินขึ้นไปเลยนะครับ
ทางด้านของนางสาวพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
แล้วก็นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบินนะครับ
เป็นสองแม่ค้าลอตเตอรี่คนดังของตลาดเรสซิตี้นะครับ
ในเรื่องของการเป็นพยานคดีหวยสามสิบล้านของครูปีชาไข้ครวนนะครับ
ก็ไปยื่นฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
วันนี้ก็เดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
เดินทางไปก่อนใครเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นคิวของทั้งสองเจ๊
สารนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งที่ห้า
ทั้งสองเจ๊เปิดเผยสั้นบอกว่าวันนี้เจ๊พร้อมเสมอ
พร้อมเพราะว่าทุกครั้งที่สารนัดเนี่ยนัดไต่สวนก็มาทุกครั้ง

คราวนี้คาดว่าจะได้เบิกความพูดความจริงสักทีกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ได้กังวลเพราะมั่นใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตนเองแล้วก็เป็นความจริง
โดยเฉพาะครูปีชาเนี่ยก็เป็นผู้สื่อข่าวก็ถามว่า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
ที่ดุลยพินิจของศาลท่านว่าจะชี้มูลคดีนี้เลยหรือเปล่าโดยยังมีการไต่สวนพยานไม่ครบก็ได้แต่ก็ได้เตรียมเอาไว้แล้วซึ่งทุกคนเนี่ยเป็นประจักษ์พยานไม่เอาคนที่ได้นินได้ยินแค่คำบอกเล่ามาเป็นพยานอย่างแน่นอนนะฮะไปฟังเสียงของทนายวรยุทธ์นะฮะเป็นทนายของฝั่งครูปรีชากันหน่อยครับ ที่เห็นก็คือสองปาก แต่ผมก็ standby ไว้อีกสอง เผื่อถ้าเสร็จเร็วนะฮะก็เป็นประจักษ์พยานที่รู้เห็นครับ
คือที่เราจะนำมาสืบนี่เป็นประจักษ์พยานที่รู้เห็นทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราจะไม่เอาพยานบอกเล่าหรือที่ เขาเล่าว่าอะไรมาไม่ไม่มีฮะครับอ๋อไม่จำเป็นฮะก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลแล้วก็อยู่ที่พยานหลักฐานที่จะมาบ่งชี้ว่า จำเลยที่เราฟ้องนั้นเป็นผู้ร้ายและก็กระทำความผิดในคดีหรือไม่ คือเป็นคน
องตัวเองนะ มองว่าเราได้ทำหน้าที่ ที่ดีแล้วก็นำข้อเท็จจริงสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับซึ่งเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยได้บอกตั้งแต่เริ่มแรกแล้วว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องจริงนะครับแล้วก็พยานวันนี้นั้นก็เป็นพยานที่ ได้เห็นเหตุการณ์จริงๆดังนั้นในนามของตัวโจทก์ครูเองเป็นโจทก์เนี่ยก็มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาดูกระบวนการในการพิจารณามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับและมั่นใจมาตั้งแต่แรกแล้วครับ อะณวัน
เลยเดินทางขึ้นศาลเลยนะฮะไม่ได้ให้สัมภาษณ์ไม่ได้แวะเจอสื่อมวลชนอะไรนักข่าวก็ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรนะฮะก็เขาบอกว่าขอพักเที่ยงเดี๋ยวจะลงมาให้สัมภาษณ์แล้วกัน
ก็รอดูว่าอาจจะมีคำสัมภาษณ์จากทางด้านของทนายสิทธาหรือเปล่า

ใช่เพราะว่ามีประเด็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งไง